ดอกกระดาษสวยงามมากมีกระต่ายน้อยน่าเอ็นดู
อากาศเย็นแบบนี้กับวิวดอกไม้สวยแหมมันช่างเข้ากันดีจริงเลยนะคะ
แต่ต้องบอกอย่างนี้วันนี้ภาคเหนือนะคะอากาศมันไม่ยกตัว
เพราะฉะนั้นฝุ่นละอองอาจจะปกคลุมในพื้นที่ภาคเหนือหน่อยแต่ก็ทำให้คนภาคกลาง
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ยยิ้มได้บ้างเพราะว่าฝุ่นละอองจะดีขึ้นเล็กน้อยนะคะ
ตรวจสอบจากแอร์วิชัลกันค่ะเชียงใหม่คุณผู้ชมค่ะ
ดัชนีคุณภาพอากาศอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เอ คิว ไอ มีทั้งฝุ่นละอองที่เป็นพิษฝุ่นละอองขนาดเล็ก
ยังไงภาคเหนือรวมถึงจังหวัดใกล้เคียงนะคะก็ยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องฝุ่นละอองอยู่
การกันตลอดทั้งสัปดาห์พรุ่งนี้โอ้โหหน้าหมองคล้ำ
ถัดไปสามสิบมกราคมดูแล้วนี่น่าจะต้องเก็บตัวหน่อยนะคะคุณผู้ชม
หรือถ้าจำเป็นต้องออกนอกบ้านก็ดูแลสุขภาพของตัวเองพกหน้ากากอนามัย เอ็น เก้าสิบห้า
พอหายใจหายคอได้บ้างนะคะก็เป็นเรื่องของการคาดการณ์รายวัน
รายวินาทีคุณผู้ชมเดี๋ยวตรวจสอบแบบนี้เป็นประจำ
ส่วนเรื่องของสภาพอากาศร้อนหนาวฝนเป็นอย่างไรดูจากข้อมูลกรมอุตุนิยมวิทยาจากแผนที่อากาศนี้นะคะ
ตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมจะมีปัจจัยสองปัจจัยนะคะคือมวลอากาศเย็นจากจีนแผลลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
รวมถึงทะเลจีนใต้ทำให้เกิดมีลมพัดเข้ามาในบริเวณดังกล่าว
เกิดอากาศเย็นอากาศหนาวบางพื้นที่อุณหภูมิลดต่ำลงช่วงนี้ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส
ขณะที่มีลมตะวันตกนะคะพัดมาก็ทำให้พื้นที่ดังกล่าวนั้นมีอากาศเย็นด้วย
แต่ขณะเดียวกันนะคะยังคงส่งผลทำให้ช่วงนี้มีหมอกในตอนเช้า
แล้วก็มีอากาศเย็นขณะเดียวกันลมก็มีกำลังแรงมากขึ้น
แถบภาคกลางนะคะทำให้ตอนนี้ภาคกลางนั้น
ฝุ่นละอองลดลงนะคะยังคงมีบ้างเล็กน้อย
แต่ว่าสภาพอากาศโดยรวมนั้นดีขึ้นนะคะขณะที่ภาคตะวันออกภาคใต้
ทั้งฝั่งอ่าวไทยฝั่งอันดามันช่วงนี้มีเมฆบางส่วน
มีฝนฟ้าขนองร้อยละสิบของพื้นที่นะคะส่วนฝั่งอ่าวไทยนั้นจะมีโอกาสเกิด
คลื่นสูงได้ หนึ่งถึงสอง เมตรตั้งแต่จังหวัดสงขลาลงไปกรุงเทพมหานคร
มีฝนตกเล็กน้อยนะคะประมาณร้อยละสิบของพื้นที่
ส่วนเรื่องของการเฝ้าระวังแผ่นดินไหวนะคะอาจจะได้ยินข่าวกันว่า
มีบางพื้นที่นั้นมีแผ่นดินไหวส่วนใกล้ๆไทยจะเกิดที่สปป.ลาว
ห่างจากจังหวัดน่านอำเภอเฉลิมพระเกียรติประมาณสามสิบสองกิโลเมตร
ยังไม่มีรายงานความเคลื่อนไหวความบาดเจ็บหรือว่าแรงสั่นสะเทือนใดนะคะ
แต่ว่าช่วงนี้เอาเป็นว่าดูแลสุขภาพตัวเองดีกว่าไม่ว่าจะอยู่ที่ภาคเหนือภาคกลางหรือพื้นที่ใด
ถ้าหากอากาศไม่ดีก็หลีกเลี่ยงแล้วกันพกหน้ากากอนามัยอย่าไปในที่ที่แออัดนะคะ
หรือจะหลบหนีมาเที่ยวที่ทุ่งดอกไม้สวยแบบนี้เพิ่มความสุขเพิ่มความสบายใจก็ได้
ดิฉันขอไปถ่ายรูปกับกระต่ายน้อยและทุ่งดอกกระดาษก่อนแล้วกันนะคะ
ไปฝากคุณชนะคุณใบตองค่ะ
อุ๊ยมีกระต่ายให้ดอกไม้ด้วยค่ะ

ไม่เอามาเลยจ้าเอามาเลยจ้า